อันนี้คือแบบลุครันเวย์จริงๆ
แล้วก็รู้สึกว่าเรามีโอกาสได้ใส่ลุคของรันเวย์ด้วย

นี่คือเสร็จจากงานแล้วพร้อมเดินทางเลยนะคะเนี่ย
ก็อยากจะให้มาชมคอลเลคชันใหม่ๆที่นี่นะคะ

ล่าสุดไปยุโรปมาไปเชียร์พี่ตอน
ครั้งนี้ได้รางวัลด้วยเป็นไงบ้างครับ

คือถ้าถ้าเกิดว่าเขาแข่งจบที่หนึ่งเขาจะได้เป็นแชมป์ประจำปี
แต่ว่าพอวันแรกใน race แรกของการแข่งเนี่ย
รถมาชนอะไรเงี้ยก็แบบตกใจกันหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะทั้งทีมเลยทั้งฝรั่งทั้งอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนเขาก็ต้องแบบหยุดการแข่งขันแป๊บนึงเพื่อเคลียร์รถออก
ซึ่ง คือถ้าสมมติว่าเป็นการชนที่ไม่รุนแรงเนี่ยเขา
จะขับต่อได้ แต่อันนี้คือแบบรถพังอะไรเงี้ย
แล้วอีกวันหนึ่งก็ต้องแข่งต่ออีก แต่แต่ว่าคือด้วยความที่ที่เราเห็นแบบ
สมมติความผิดหวังของคนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ได้เห็นความรักของคนในทีมเขาอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็แบบช่วยกันทำอีกวันหนึ่งก็ภายในคืนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
วันเดียวเขาก็แบบทำรถทุกอย่างให้เหมือนเดิมได้อะไรเงี้ยเก่ง โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เชียร์อยู่
คือ เขาขับกันเร็วมากเนี่ยเป็นแบบสองร้อยกว่ากันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของการแข่งรถเนี่ยมันค่อนข้างปลอดภัยในเรื่องของการ safety ต่างๆเนี่ยค่ะ
ก็ไม่ได้ห่วงตรงนั้นแต่ว่าก็แบบก็แอบกังวลอุ๊ยทำไม แค่รถเอาออกไปนานแล้ว
ทำไมยังไม่เข้าพิทสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าเขาก็ต้องอยู่ตรงรถตรงนั้น
จนกว่าการแข่งขันจะเสร็จอีกหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถึงมา มีแอบแวบไหมคะว่าเขาจะประสบอุบัติเหตุ
คิดว่าไม่มีค่ะ เพราะถ้ามีปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องรายงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ไม่มี เพราะว่าเขาจะมีแบบที่ติดต่อสื่อสารกับทีมตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ให้กำลังใจข้างสนามเหมือนกันบอก
ก็พอเข้ามาก็แอบเงียบตลอดนะทุกคนแบบนิ่งหมดเลยอะ
มันเป็นแบบบรรยากาศแบบเงียบๆอะไรเงี้ยก็ดูว่าเออเขารู้สึกยังไง
เพราะว่าทางทีมเขาก็ตั้งใจอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็โอเคเพราะว่าการแข่งขันคือการแข่งขัน
แล้วก็เราเราไม่รู้อะเรามองไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไง
แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดได้เสมอ
ค่ะ อย่างครั้งนี้ได้รางวัลเป็นไงบ้างคะพี่ต๊อด
ก็ดีใจแต่ก็แอบเสียดายที่ไม่ได้ไม่ได้แบบแชมป์ประจำปีอย่างเงี้ยค่ะ

ครับไปครั้งนี้ไปเที่ยวด้วยเป็นไงบ้าง
แอบไปเที่ยวก่อนกับพี่ๆค่ะ ก็สนุกดีค่ะ ช่วงว่างอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไปมา
โอ้โห ถาม ก็เดี๋ย เห็นรูปเยอะ

เขาแข่งที่ไหนล่ะ ที่เยอรมันค่ะ

ก็บินข้ามไปเยอรมันไปเชียร์ค่ะ
หลายคนแซวเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มเลย

ใบเดียวไม่ได้เยอะค่ะ อากาศไม่ได้หนาวไงค่ะ
ก็สบาย แต่ก็มีโอกาสได้ไปหลาย ๆ ที่ในช่วงที่เราว่างๆเนอะ

แล้วก็ได้ได้ทำอะไรเพราะว่าเรื่องงานส่วนตัวของตัวเองด้วยค่ะ
คือเราเบรกเหรอเราตั้งใจเบรกเองหรือว่า

ก็ยังอยากรับละครยาวมีที่ไหนอยาก
ติดต่อได้นะ แต่ก็มีคุยอยู่ค่ะคุย

เป็นวัยรุ่นตอนปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบเลือกเรื่องที่เหมาะสมกับอายุ
แล้วก็ เราคิดว่าน่าจะเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้มีแบบเหมือน passion ในการเล่นด้วย
เมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับแอฟกับเชอรี่ไปเนี่ยเรื่องเรื่องการเล่นละครกันอะไรเงี้ย
ก็แบบเออเราอายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทมันก็แบบมันก็จะความหลากหลาย
แบบเด็กๆมันก็คงไม่ใช่เราก็ต้องดูว่าอันไหนที่มันเหมาะกับอายุเราด้วย
มีถูกใจบทไหนหรือยัง มีมี มี

เร็วๆนี้ เร็วๆนี้คือรู้ใช่ไหมครับว่าจะเล่นเรื่องอะไร
เร็วนี้เดี๋ยวบอกแล้วกันเนอะต้องรอให้เขา confirm แบบชัวร์ๆกันก่อนอะไรเงี้ย

ก่อนเดี๋ยวก่อนได้ชมกันแน่ๆค่ะ แต่ก็เห็นว่าว่าเหมือนพี่ก็จะหาเวลาเหมือนแบบเราอยากผันตัวเป็นผู้จัด

เพราะว่าเห็นพี่ๆทำกันน้องๆทำกันก็เหนื่อยเนอะ
เพราะว่าเขาต้องแบบทำงานกับคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็นุ่นก็ไม่ได้เก่งพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เจี๊ยบก็เหมือนแบบอยากดึงเรามาแบบช่วย
จริงพี่เจี๊ยบก็ทำของพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบกับพิม
แล้วก็พี่อ้อมก็ทำของพี่อ้อมเขาก็ไม่ได้ทำด้วยกันอยู่แล้ว
แต่ว่าเราก็จะคุยกัน เพราะว่าคือคนละครอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องตามโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นุ่นจะดูงานของทุกช่อง แล้วนุ่นก็โชคดีที่นุ่นได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับ
หลายๆช่องหลายๆค่ายหลายๆผู้กำกับอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาปรับ
มาปรับในการรับงานในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เยอะเลย
เรียกว่าคือไม่สนใจที่จะเป็นผู้จัด แต่ละ
ก็อยากทำนะแต่ว่ามันค่อนข้างใช้เวลาเยอะ
เราต้องแบบไหนจะดูเรื่องบทอีกอะไรอีกอะไรเงี้ย
มันค่อนข้างเยอะค่ะ ดูแล้วอาจจะเป็นงานที่ไม่เหมาะกับเรา หรือว่ายังไงถึงปฏิเสธทันทีเลย
คือถามว่าถ้าทำทำได้ไหม ก็ทำได้ คิดว่าทำได้
แต่ว่าถ้าทำแล้วคิดว่าตัวเองยังไม่มีเวลาที่มากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังมีอื่นๆที่ต้อง plan ในชีวิตอื่นๆ